สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมนั่งดูข่าวโทรทัศน์ข่าวหนึ่ง
ดูแล้วก็นั่งซึมเลยครับ นั่งซึมนิ่งอยู่กับที่เพราะสะเทือนใจมาก
เป็นข่าวที่นักข่าวโทรทัศน์ เขาบุกไปบ้านหลังหนึ่ง
บ้านนี้เป็นครอบครัวที่ตกเป็นเหยื่อ ความเคราะห์ร้าย ของการโหดเหี้ยมทารุณ
อันเนื่องมาจากความเหิมเกริมของตู้เห่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมา สิบกว่าปีแล้วครับ
เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นเพราะคดีเผาสวนงูที่ภูเก็ต

ชัยทองงาม ที่ท่านเห็นในรูปเมื่อสักครู่เนี่ยเอาเอารูปมาแช่เสียอีกทีก็ได้
เพราะจะได้เห็นร่องรอย ว่า มีเต็มไปด้วยรอยแผล
เป็นเหยื่อของความโหดเยี่ยม ทำมาหากินอะไรไม่ได้
เป็นภาระของแม่ต้องคอยดูแล
แล้วแม่ก็พลอยหากินอะไรไปทำมาหากินอะไรไม่ได้ไปคนหนึ่ง

ผู้ชายคนนี้ ถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยม
ฟังที่เขาเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความโหดร้ายทารุณ
ยิ่งกว่าทำกับสัตว์เดรัจฉาน
แล้วผู้ชายคนนี้ เป็นรอปภ เขามี
ที่รักษาความปลอดภัย ถูกนายตู้เห่าสั่งการ
ให้ชายชะกันลากไปทำร้าย จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
เรื่องมันผ่านมาสิบกว่าปีแล้วครับ
แต่ว่าเป็นสิบกว่าปีของความเดือดร้อน ทุกข์ทรมานกับการรักษาตัว
ซึ่งรอดตายมาได้ แต่ก็ยังดีนะครับที่ไม่ตาย
เพราะว่ามีหลายคนต้องตาย แล้วสิบกว่าปีที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น
คดีนี้ก็เป็นอย่างที่คุณดอมเล่าไปเมื่อสักครู่ว่า
เป็นหนึ่งในคดีที่อายการสั่งไม่ฟ้อง
สั่งไม่ฟ้องเพราะสำนวนอ่อน
ก็เพราะนายตู้เห่ามันมีอิทธิพลบารมีมีเงิน
ไปทำให้สำนวนที่ตำรวจ สอบสวนเป็นสำนวนอ่อน
หลักฐานไม่พอ อัยการก็สั่งไม่ฟ้อง
นี่เป็นอิทธิฤทธิ์ของไอ้ตู้เห่า
คนไทยสังคมไทยมารับรู้เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ตอนที่คุณชูวิทย์ เขาออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของ ไอ้ตู้เห่า
แล้วเปิดคลิปช่วงที่ไอ้ตู้เห่าเนี่ย
มันข่มขู่คนที่ไปทำงานให้ แล้วไม่ได้เงินครบตามจำนวน
คนที่ไม่ได้เงินครบตามจำนวนเขาก็ยกคณะ ไปทวงไอ้ตู้เห่า
ไอ้ตู้เห่ามันอวดศักดาว่า
อย่ามายุ่งกับมันถ้าไม่จบ เดี๋ยวก็ตาย

ฆ่าคนตายมาแล้วที่ภูเก็ต

การมีเงินเนี่ยมันทำอะไรก็ได้
ทำผิดไม่ต้องติดคุกก็ได้
นี่คลิปไอ้ตู้เห่ามันว่าอย่างนี้

ครอบครัวนี้เขาทำยังไง
ครอบครัวนี้เขาไปร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ท่านลองนึกดูสิ

ไปร้องขอความเป็นธรรม
ช่องทางไหนที่เปิดให้ร้องขอความเป็นธรรมไปร้องหมด
องค์กรไหน
ที่รับเรื่องความร้องเรื่องความเป็นธรรม

ได้เลย

เมื่ออายการสั่งไม่ฟ้อง

ปภคนนี้
เล่าให้นักข่าวฟังแล้วสะเทือนใจมาก

ภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย
ยากดีมีจนยังไงก็ภูมิใจที่เป็นคนไทย
แต่พอ

เอง

เพราะ
ไปพึ่งพาใครที่ไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้น
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับใครที่ไหนก็ไม่ได้ผลทั้งนั้น

มันสะเทือนใจตรงนี้

อายการสูงสุดที่เป็นสุภาพสตรีคนแรก

เป็นคดีดังที่คนสนใจ

คดีก็มีคดีเผาสวนงูที่ภูเก็ตนี้ด้วย
คดีที่อดีตรอปภเนี่ย ถูกทำร้ายร่างกายนี้ด้วย
เหตุผลต้องการกู้ภาพลักษณ์ของอายการสูงสุด
ฉะนั้นคดีอดีตที่รอปภถูกทำร้ายร่างกายเกือบตาย
จนกลายมาเป็นผู้พิการ มีรอยแผลเต็มไปทั้งตัว
ก็ จะได้รับการดูแล ก็จะมีการตั้งทีมขึ้นมาสะสาง
เพื่อย้อนไปดูว่า ทำไมตอนนั้นไม่ฟ้อง
คดีมันแก่มันอ่อนยังไงสำนวนมันเป็นยังไงถึงไม่ฟ้อง
แล้ว ผมดูรายชื่อ แต่ละคณะที่อัยการสูงสุดตั้งเป็นกรรมการสอบแล้วเนี่ย

ชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้น เป็นระดับรองอัยการสูงสุด
อธิบดีอัยการต่างๆ เข้ามาเป็นกรรมการ
อันนี้มีความหวัง ผมเชื่อว่าอดีตรอปภ.
คนเมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นในจอ กับแม่เขากับครอบครัวเขา
กับญาติพี่น้องเขา คงจะมีความหวัง
มีความหวังว่าเมื่อคดีนี้รื้อฟื้นขึ้นมา
เขาควรจะได้รับการดูแลเยียวยายังไง
เพราะสิบกว่าปีที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้
อยู่อย่างคนทนทุกข์ทรมานเจ็บใจ เจ็บตัวมีรอยแผลไปทั้งตัว
ไม่เท่ากับเจ็บใจบากหน้าไปหาองค์กรไหนไปหาใคร
ไม่มีใครช่วยได้ ท่านลองนึกดูสิครับ
ว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะทำยังไง
ถามว่าที่ผมมีความหวังกับการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ
ย้อนหลังเรื่องนี้เพราะอะไร
เพราะผมดูในบทบาทอำนาจหน้าที่
ของกรรมการชุดนี้ที่เป็นคำสั่งอัยการสูงสุดแล้ว
ผมคิดว่ามีอำนาจหน้าที่มากเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
ข้อหนึ่ง ตรวจสอบ ข้อเท็จจริง
และในการสั่งคดีของพนักงานอายการ
ที่เกี่ยวข้อง กับคดีที่ได้รับมอบหมาย
สองให้จัดทำลำดับเหตุการณ์ในการดำเนินคดี
ที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่รับสำนวน
การสั่งคดีของพนักงานอายการที่เกี่ยวข้อง
เพื่อชี้แจงต่อที่ประชุมกอ
และชี้แจงต่อสาธารณชน
สาม มีอำนาจเรียกสำนวนคดีที่เกี่ยวข้องมาพิจารณา
สี่ เชิญพนักงานอัยการเจ้าหน้าที่และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ข้อเท็จจริง ข้อมูล หรือความเห็นประกอบการตรวจตรวจสอบ
ห้า เรียกเอกสารจากหน่วยงานภายในสำนักงานอัยการสูงสุด
ที่เก็บรักษาเอกสารเพื่อประกอบการพิจารณา
หกเชิญบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้อง
เพื่อมาให้ข้อเท็จจริงข้อมูลหรือความเห็นประกอบการตรวจสอบ
นี่ ข้อนี้ต้องเชิญอดีตรปภกับแม่เขามาด้วยนะครับ
เจ็ด ให้หัวหน้าคณะทำงานและคณะมีอำนาจแต่งตั้งคณะทำงานเพิ่มเติมได้ตามความจำเป็น
แปด ให้หัวหน้าคณะทำงานแต่ละคณะมอบหมายให้บุคคลหรือคณะบุคคลดำเนินการอื่นใด
เพื่อให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอำนวยความสะดวกในการดำเนินการตรวจสอบ
แล้วให้รายงานผลพร้อมความเห็นชอบและข้อเสนอในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการสั่งคดี
นี่ ให้อำนาจไว้ชัดเจนมาก ก็แปลว่าคดีเผาสวนงูภูเก็ตที่อดีต
รอปภคนนี้ถูกทำร้าย มีโอกาสที่จะนำมาฟ้องใหม่ได้
ถ้าดูตามนี้ ฉะนั้น เรื่องนี้อาจจะเป็นความยุติธรรมที่มาช้าไป
มาช้าดีกว่าไม่มา ประเทศไทยเหล่านั้นคนยากไร้เดือดร้อน
เขาเดือดร้อนกับเรื่องความไม่ยุติธรรมมานานแล้ว
คราวนี้ก็จะได้ดูว่าคำสั่งอัยการสูงสุดคราวนี้
จะมีผลออกมายังไง เราต้องก่อติดเรื่องนี้ต่อไปครับ